คุณผู้ชมมาดูเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้
ขโมยเดี๋ยวนี้หลากหลายรูปแบบของไหว้ผีบรรพบุรุษ

หญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบแปดปีไปซื้อของไหว้

แล้วปรากฏว่ากำลังจะกลับบ้านขี่มอเตอร์ไซค
แล้วข้างหน้าเนี่ยคือมีตระก้าถูก ไหม ค่ะ ก็ใส่
เอาของเนี่ยไปวางไว้ในตระก้าไปจอดรถกะว่าจะไปซื้อของอีกนิดหนึ่ง ค่ะ
แล้วมีขโมยค่ะเดินมาขโมยของหน้ารถไปหมดเลยนะคะ
ทั้งเสื้อผ้าทั้งรองเท้าทั้งปลาเผาเอาไปเกลี้ยงเลยค่ะ
เธอบอกว่าตัดสินใจไปขอดูกล้องวงจรปิด
พบว่าหัวขโมยเนี่ยเป็นแม่ลูกที่ก็รู้จักกันเนี่ยแหละค่ะมาขโมย
บอกว่าตามไปถึงบ้านเลยนะไปทวงของคืน
ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ไหนเอาออกมาให้หมดหน่อย ไหนเอาออกมาให้หมดเลย อยู่ในกระเป๋าเดินทางอยู่ตรงกองขยะตรงนี้เองฉันละเป็น มีอีกไหม เห็นแค่นี้แล้วเสื้อสีเหลืองแล้วก็รอง ถามแก วางไว้ เสื้อสีเหลืองแล้วก็รองเท้า อะถือก่อน เอาวางไว้เอาวางไว้ นี่ไงแสบไหม
คุณคะทำไมรู้ไหมว่าผู้หญิงอายุสิบแปดปีที่เป็นผู้เสียหาย
เขาถึงรู้ว่าแม่แล้วก็ลูกครอบครัวนี้เอาไป
เพราะไปโพสต์เฟซบุ๊กกินปลาเผาปาร์ตี้
ขโมย ปลาเผา เขามาแล้วยังมาโพสต์โช ผู้เสียหาย
ใช่ผู้เสียหายก็เลยบอกเฮ้ยนี่มันปลาเผาของฉันนี่

แล้วไปเจอของกลางเลยนะคะ
ทวงถามสิ่งของที่หัวขโมยเนี่ยขโมยไป
กล้องวงจรปิดก็ชัดเจนพอไปถึงที่บ้าน
หลักฐานมณฑลโทษเสื้อผ้ารองเท้าผู้เสียหายซื้อมา
เตรียมไว้ไหว้ผีบรรพบุรุษเนี่ยค่ะอยู่ในถุงเมื่อสักครู่
ส่วนนี้ภาพที่เขาโพสต์เฟซบุ๊ก ปลาไม่เหลือกันแล้ว ปลาไม่เหลือแล้วล่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ผู้เสียหายก็คือนางสาวสุลักษณ์ปัญญาอายุสิบแปดปีค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคือวันเกิดเหตุ
กับพี่สาวขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของที่ตลาดในตัวเมือง
เพื่อนำไปไหว้ยายแล้วก็ผีบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ไปซื้อปลาเผาสองตัวเสื้อยืดสามตัวรองเท้าแตะหนึ่งคู่
ข้าวของเครื่องใช้อีกเพียบ ใช้เงินสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่ะ
จากนั้นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ที่ห้างแห่งหนึ่ง
เพื่อไปซื้ออุปกรณ์มาทำขนมขายโดยวางข้าวของที่ซื้อไว้เนี่ย
ตะกล้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์หลังเข้าไปได้สักประมาณครึ่งชั่วโมง
ออกมาปรากฏว่าเอ้าปลาเผาอันตฐานหายไปไหน
ข้าวของก็หายไปหมดเธอก็เลยตัดสินใจ
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของห้าง เจอเลยค่ะ
ไปเห็นนางเปิ้ลกับลูกอีกสองคน พี่สาวเธอก็รู้จักนะ
หัวขโมยเนี่ยขโมยของเธอไปเธอตัดสินใจเลยนะคะ
ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเมืองบุรีรำต่อมาช่วงค่ำ นางเปิ้ลหัวขโมยเนี่ย
คุณผู้ชมดูนะกล้องวงจรปิดจับได้นะ ค่ะ
เปิ้ลเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยไปโพสต์ภาพเลี้ยงฉลองในบ้าน
มีปลาเผาสองตัวที่ตัวเองซื้ออยู่ด้วย
รุ่งเช้าก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหาเปิ้ลที่บ้าน
ไปถามเปิ้ลไหนเอามาดูซิของกลางเป็นอยู่ไหนยังไง
และสุดท้ายก็เจอทั้งหมดเลยนะคะถามเปิ้ลเปิ้ลยอมรับนะบอกว่า
ใช่เป็นคนขโมยของมาจากตระก้าหน้ารถของผู้เสียหายจริง
แต่เขาไม่ได้ขโมยลูกเป็นคนขโมย
เป็นแม่ที่ โยนความผิดให้เด็กอีก โยนความผิดให้เด็กอีก

พี่ที่เป็นเพื่อนในเฟซหนูอะแกไป
แบบขวด เออแล้วทีนี้หนูก็ถาม
หนูไม่เอาหรอกหนูไม่เอาคืน
ถูกแล้วเพราะมันเหลือแต่ซากแล้วนะคะ
บอกว่าที่ซื้อปลาเผาเนี่ยเพราะว่าคุณยายของเธอเนี่ย
เสียชีวิตเมื่อปีก่อนชอบทานปลาเผามาก
ทุกวันพระทุกเทศกาลก็จะซื้อปลาเผานี่แหละค่ะ
แล้วก็เอาไปไหว้ให้กับคุณยายนะคะ
บอกว่าที่มันโกรธมากที่สุดนี่คืออะไรรู้ไหม
ไปโพสต์ไง ไปโพสต์โอ้โหกินอยู่สบายเลยนะคะ
เธอก็เลยตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ